ประเด็นสำหรับใครที่ชอบทานส้มตำแล้วฟังข่าวนี้

มันถึงขั้นทำให้ถึงเสียชีวิตเลยเหรอนะคะ
จากกรณีที่มีน้องมสี่
ส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ท้องร่วงจนถึงขั้นเสียชีวิต
จากการไปตรวจสอบดูสาธารณสุขก็ลงพื้นที่ด้วย
ก็พบว่าน้องคนนี้เคยรักษาในระบบลำไส้มาก่อน

สาเหตุการเสียชีวิตมันเกิดจากตำปูปลาร้าหรือเปล่านะคะ
ส่วนร้านส้มตำวันนี้ไม่ได้เปิดขายนะคะ

เขาก็บอกว่าไม่เคยเป็นอะไรกันนะคะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรำ
ส่งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบัวไปลงพื้นที่เลยค่ะ

โดยจากการซักประวัติจากญาติของน้องนักเรียนหญิงชั้นม.
โรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งที่บุรีรำที่เสียชีวิต
หลังจากที่เธอกินส้มตำปูปลาร้าแล้วท้องร่วงช็อกเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นก็พบว่า
น้องเนี่ยเคยเข้ารับการรักษาด้วยอาการระบบลำไส้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนกรณีนี้น้องจะเสียชีวิตจากการรับประทานส้มตำปูปลาร้าหรือไม่เนี่ย

ยังต้องรอผลตรวจยืนยันจากแพทย์และตรวจสอบรายละเอียดเพื่อความชัดเจนอีกครั้ง
นางปรานีเทียมพลอายุห้าสิบเจ็ดปีชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่า
ที่ผ่านมาก็ซื้อส้มตำเจ้านี้แหละมากินประจำ
และในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่แม่ของน้องไปซื้อส้มตำมากิน

สั่งตำปูปลาร้าเหมือนกันด้วยแต่ไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลยนะคะ
ก็เหมือนกับแม่ของน้องที่ไม่ได้มีอาการอะไรเลย
ไม่รู้ว่าปลาร้าร้านดังกล่าวเป็นปลาร้าดิบหรือปลาร้าต้มสุก

แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณปานีที่เป็นชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่า
สาเหตุที่น้องเสียชีวิตไม่น่าเกิดจากการรับประทานส้มตำปูปลาร้าค่ะ
อาจจะเกิดจากมีปัญหาสุขภาพร่างกายเองหรือเปล่า
เพราะว่าเคยรักษาเกี่ยวกับระบบลำไส้
พอผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วหลังจากนี้เนี่ย
ยังกล้ารับประทานส้มตำปูปลาร้าหรือเปล่านะคะ
เธอก็บอกว่ายังคงทานเป็นปกติเหมือนเดิมแหละ

ในการประกอบอาหารของชาวอีสานอยู่แล้วนะคะ
ฟังเสียงของชาวบ้านหน่อยค่ะ

ทุกวันเกือบวันนั้น

เหมือนกันเนี่ยสองคนเนี่ย จ้ะ กินร้านไหนคะ?
ก็เจ้าเดียวกันจ้ะ กินวันเดียวกันเลย วันเดียวกันกินบ่อยกว่าน้องอีกแล้วนะ เพราะว่าน้อง
ก็ไปโรงเรียนแต่ป้าก็อยู่บ้านป้าเขาก็กินทุกวันเกือบทุกวัน ไม่ไม่มี เพราะไม่เชื่อหรอกว่าเป็น ป้ามีอาการอะไรไหม
ส่วนร้านส้มตำในหมู่บ้านที่แม่ของน้องนักเรียน
ที่เสียชีวิตไปซื้อส้มตำปูปลาร้ามาให้ทานเนี่ย
แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยนะคะ

ก่อนหน้านี้ก็ขายตามปกติแหละนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยกับนางสำรวยทองนาริน
คนนี้แหละค่ะเจ้าของร้านส้มตำ
บอกว่าแม่ผู้ตายมาซื้อส้มตำจริง
แต่วันนั้นไม่ได้ใส่ปูใส่แต่ปลาร้าไปเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น
ตามที่แม่ผู้ตายบอกยืนยันว่าส้มตำร้านเธอปลอดภัยแน่นอนค่ะ
เพราะทุกครั้งที่ตำก็ชิมเองไปด้วยส่วนวัตถุดิบก็ซื้อมาจากตลาด
ปลาร้าที่ใส่ก็ไม่เคยเปลี่ยนเจ้านะคะซึ่งหลังจากที่มีข่าวออกไป
ว่าร้านของเธอเป็นส้มตำมรณะบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ก็เลยทำให้ คนที่มากินถึงขั้นเสียชีวิต
เธอก็รู้สึกเสียใจมากนะคะไม่อยากให้คนเข้าใจผิดกันค่ะ